ให้ดูหนึ่งคลิปเป็นอุทาหรณ์สอนใจสำหรับสายที่ชอบไปคิดว่าแหม
เมามันเรื่องเล็กน้อยสามป๋องเองขับได้สบาย
มีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งเขาขับรถเก่งไปเจอผู้ชายคนหนึ่ง
ก็เลยเปิดกระจกสอบถามกันหน่อย
ไปโดนตัวไหนมากี่ป๋องกี่ขวดเนี่ยอะไรยังไง

นี่ชูสามเกี่ยวอะไรกับการเมืองหรือเปล่า?

ค่ะ แต่เราเมาปะเนี่ย
โอ้โหสามขวดแล้วโอ้โหสามขวด
เป๋ซ้ายเป๋ขวาดีจะถึงบ้านแล้วใช่ไหม
บ้านอยู่ไหนเนี่ย แค่นี้ เออ

โอเค รู้เรื่อง โอเครู้เรื่อง จุ๊บแท็กแท็กแท็ก give me five เอ้ยโอเค สามนิ้วโอเค เพื่อเพื่อชาติหรือเพื่อเธอ เพื่อผมเลย เพื่อเธอเปล่า
ไปไหนก็ได้โตแล้ว ไปสอนอไปสอนอ ไปป่ะไปสอนอไหม
มันจะแป๊ะเลย เอ้าโรงพักก็ไปไหม
ไม่นิดหน่อยหรอกเยอะ โอ้โหเบียร์หรือเหล้าเนี่ย โอ้โหยาว ตำรวจ
อยู่ข้างหลังพี่ พี่ตำรวจพี่ตำรวจตำรวจ
จะพาไปเป่าแล้ว
แมนมีการถามแบบใครวะ
หันไปเอาตำรวจมา เออสุดท้ายตำรวจมา
คุยกันนานสองนานแล้วไอ้เลขสามเนี่ยไม่ใช่เพื่อเธอ
ไม่ใช่เพื่อใครไม่ใช่เพื่อชาติเพื่อผมนี่แหละ
ผมนี่แหละมีคนถามไปสอนอไหมไปทำแป๊ะอะไรสอนอ
สุดท้ายไม่รอดอะต้องไปแหละ คือจริงจริงนะ
คนขับรถถ้าปล่อยให้เขาไปตั้งแต่ประโยคแรก
รอดไปแล้ว รอดอันนี้แบบอืมมาพอดีแป้น
ใครวะหันไปเอาตำรวจมา ทีนี้ซวยเลยคุณผู้ชมงานเข้า
เหมือนจะหานะตอนแรกแต่พอคุยไปคุยมาตำรวจพอดีเลย
แล้วคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยยังขับตามกันไปต่อ
นึกว่าจะรอดแต่ตำรวจถึงแม้เขาจะเลิกงานออกเวรมาแล้วก็ตาม
แต่เห็นเอ๊ขับมาทำไมเสสุดท้าย
อะไหนดูหน่อยสิเทียบข้างพี่ท่านคนนี้เสร็จปุ๊บ
อะจอดซิยังไงมาคุยกันหน่อยอะไปฟังช่วงนี้

โดนจับอีกเอ้ย เฮ้ยสงสารเขามันจับเพราะเราเลย ไม่เกี่ยว
เกี่ยวกับเรา โอนเลย เกมครับพี่น้อง

นะฮะคนถ่ายคลิปบอกว่าเฮ้ยรู้สึกผิดอะ

ไปเขาถึงบ้านแต่เขาอาจจะไม่ถึงบ้าน
เพราะว่าอาจจะไปเกิดอุบัติเหตุก็ได้ก็ได้นะฮะ